ครับข่าวดึกช่วงนี้ไปเที่ยวจังหวัดบุรีรำกัน
ที่นั่นนะคะก็มีสนามกีฬาชื่อดัง
แล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามด้วย
แต่ว่าใครที่ชื่นชอบแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ย
ก็มีด้วยนะคะอยู่ใกล้ตัวเมือง
อย่างวรรณอุทยานภูเขาไฟกระโดงค่ะ
ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาธรณีวิทยา
และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปฏิสถานอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
ติดตามจากคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
บันไดที่สูงชันโอบล้อมด้วยพันไม้เขียวขจีเบื้องหน้า
เรียกว่าสะพานพิสูจน์ศรัทธาสาธุชน

หนทางที่ทอดสู่วรรณอุทยานภูเขาไฟกระโดง
ภูเขาไฟที่ดับมอดไปหลายแสนปีแล้วค่ะ
วนอุทยานภูเขาไฟภูกระโดงมีบันไดทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้นนะคะ
ใครที่ต้องการทดสอบความแข็งแรงของร่างกาย

ก็สามารถที่จะขับรถขึ้นไปจอดบนยอดเขาได้เช่นกันค่ะ
ก้าวแรกที่มาถึงจะต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
พระสุพัทรบพิษเพื่อความเป็นสิริมงคล

เห็นทัศนียภาพของตัวเมืองบุรีรำ
ในมุมที่ดูสวยงามแปลกตาค่ะ
จากนั้นไต่สะพานแขวนไปชมปากปล่องภูเขาไฟกระโดง
ที่มีอายุประมาณ สามแสนถึงเก้าแสน ปี
สูงจากระดับน้ำทะเล สองร้อยหกสิบห้า เมตร
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นสระน้ำ
เป็นซากภูเขาไฟที่ยังคงสภาพดี
และมีอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
ส่วนต้นไม้สูงใหญ่และดูน่าเกรงขามนี้
คือต้นโยนีปีศาจเป็นพันไม้พื้นเมืองหายาก
มักจะพบในเขตภูเขาไฟ
ไม่ไกลนักเราสามารถเดินชมประสาทเขากระโดง

ชาวบ้านเรียกว่าพนมกระดอง
เป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขากระดองเต่า
เพราะมีลักษณะคล้ายกับกระดองเต่า ต่อมาจึงเรียกเพี้ยนเป็นกระโดง
เวลาสั้นที่ได้มาเยือนถือว่าคุ้มค่า
ได้สัมผัสกับมุมที่แตกต่างอีกมุมหนึ่งของเมืองบุรีรำค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน